คุณสืบสกุลเล่าข่าวนี้ดิฉันก็เลยนึกถึงข่าวอีกข่าวหนึ่งเลย
กระบะที่ไปพุ่งชนร้านอยู่ริมถนนน่ะ
แล้วสภาพที่จะให้คุณผู้ชมดูใจหายวาบเลยค่ะ

ตั้งแต่เอวลงไปอยู่ใต้ท้องรถ
แต่คุณผู้ชม โอ้โหนี่ตายคา

ใส่กางเกงช้างอยู่แล้วพอไปดูนะข้อเท้าซ้ายขาดด้วยอะ เหรอฮะคุณ
แล้วตัวเหลือครึ่งเดียวนะฮะแต่ทำไมไม่มีเลือด

ทำไมเลือดไม่มีอ้าวแล้วทำไมขาสีทองทอง
เออ เอ๊ะยังไงอะคุณ เฉลย เอ๊ะหรือหรือหรือยังไง ดูให้ ดีดูให้ดีก่อนอันนี้สรุปคือไม่ใช่คนไม่ใช่ศพ

เป็นหุ่นโชว์เสื้อผ้าที่มีท่อนล่างอย่างเดียว
คุณนึกออกไหมโชว์กางเกงหุ่นโชว์กางเกงแบบนี้ค่ะ
ถึงบอกว่าขาดครึ่งตัวนี่ เห็นเต็มแบบนี้แล้ว นี่ไง
พอถอยรถออกมาแล้วเพิ่งเห็นแล้วเห็นข้อเท้าซ้ายไหม
ข้อเท้าซ้ายขัดเจ้าเหมียวเจ้าเหมียวเหยียบออกมาก่อนลูก
เออนี่แหละค่ะภาพนะจริงก็จับภาพได้วินาทีตอนที่เกิดเหตุ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงสามแยกไฟแดงค่ะ
อยู่ตรงข้ามสารกลางจังหวัดยะโสธรอันนี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
แล้วก็มาพุ่งชนร้านร้านที่ว่าคือร้านขายเสื้อผ้าอยู่ริมถนนเลยค่ะ
ริมถนนแจ้งสนิทแล้วตัวคนขับนะหมดสติอยู่ภายในรถ
กู้ชีพก็ปั๊มหัวใจนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
คนขับเนี่ยคือนายสถาพรสุกกวีอายุ สี่สิบห้า ปี อันนี้ตอนขึ้นรถ ambulance ไปแล้วนะ

ผมมานั่งกินข้าวอยู่อยู่ใกล้นั่นแหละ
เห็นกระบะเนี่ยขับมุ่งหน้ามาตรงทางสามแยก
แล้วก็จะเลี้ยวขวาปรากฏกระบะเนี่ยพุ่งเข้ามาร้านขายเสื้อผ้า
แล้วผมสังเกตมาสังเกตนะเห็นว่า
ตรงที่กระบะชนตรงนั้นมีขาคนติดอยู่ใต้ท้องรถ
พี่ก็เห็นภาพเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้
ที่เขาก็ตกใจนึกว่าคนถูกชนถูกทับ
หรือคนกระเด็นออกมาจากรถหรือยังไงหรือเปล่า

สุดท้ายไม่ใช่ศพคนแต่ว่าเป็นหุ่นโชว์เสื้อผ้า
แต่คนขับกระบะเองน่ะนอนหายใจโรยรินอยู่ในรถ
ไม่ได้มีบาดแผลอะไรก็ต้องรีบช่วยนะคะ

สภาพตอนนั้นใน หายท้อง หงายท้องแบบว่าหายใจรวยลิ้นนะครับหายใจแบบงาบงาบนะครับหายใจตั้ง เก่งปะมี
ก่งมีหยังบ่ ก็แบบว่ามัน เงยหน้าเพียงสี่เลยนะครับ แม่นแม่นครับ พะงาบพะงาบ มีบาดแผลมีหยังบ่
บ่ครับ มันมันเฮาเห็นนี่นึกว่าคนบ่หรือจัง บ่บ่มีครับ แม่นครับตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยเป็นคนอีกคนหนึ่งเพราะตกก็กระเด็นออกมาจากนอกรถเพราะว่าท่านผมว่าเออกระจกออกมาเพราะว่าท่านผมไปซองเบิ่ง ครับนึกว่าส้นคนพร้อมแม่ เบิ่งเบิ่งแล้วเป็นหุ่นครับ นึกว่าส้นคนเดียว มาเบิ่งมาเบิ่งเป็นหยังครับ
โอ้โหเนี่ยร้านข้าวอยู่ข้างก็ตกใจนะ
ส่วนแม่ค้าของร้านขายเสื้อผ้าก็ตกใจเหมือนกัน
อยู่ในร้านนะรถพุ่งเข้ามาชน
โชคดีเธอไม่อยู่หน้าร้านอะ เออ ใช่
ตรงนี้ตรงสามแยกไฟแดงตรงข้ามสารกลางจังหวัดยะโสธรนะนะคุณผู้ชม
แล้วทีนี้ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าคนขับกระบะดำคันนี้
อาจจะวูบด้วยโรคประจำตัว
เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงนะว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรนะคะ
ยังต้องสอบคนขับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวรอให้อาการดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ ใช่นะครับ